ความคืบหน้ากรณีการหลอกขายที่ดินทิพย์ให้กับชาวบ้าน
ผู้เสียหายเนี่ยห้าหกร้อยคน
มูลค่าความเสียหายก็สองร้อยล้านได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่และลำพูน
เจเปิ้ลกับสามีเมื่อวานนี้ถูกจับแล้วนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเขารวมตัวไปแจ้งความ
แล้วก็ตามความคืบหน้ากันที่ตำรวจภูทร
จังหวัดเชียงใหม่ ก็ไปจับได้ที่โคราช
นะฮะขับรถหนีไปถึงโคราชแกะจากพวก
สัญญาณโทรศัพท์มือถือต่างแล้วก็ถูกส่งตัวมาที่
วันนี้นะฮะพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
แถลงข่าวการจับกลุ่มตัวเจเปิ้ลนางสาวพิชามนวัยสี่สิบสี่ปี
กับสามีคือนายคณิสรอายุเท่ากันนะฮะสี่สิบสี่ปี
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่าทั้งคู่ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับ
เกี่ยวกับคดีช่อกงประชาชนโดยอ้างว่าไม่รู้เห็น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงขายที่ดินให้กับชาวบ้าน
นี่วันนี้ชาวบ้านมากันเยอะเลยนะฮะค่ะพอรู้ว่าได้ตัวแล้ว
แล้วตำรวจจะแถลงข่าว ซึ่งทางตำรวจบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
เดี๋ยวจะประสานกับปปงให้มาตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของผู้ต้องหา
เพื่อติดตามอายัดทรัพย์สิน แล้วก็นำมาคืนให้กับบรรดาผู้เสียหาย
โดยจะคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาเนื่องจากคดีนี้มีผู้เสียหายหลายร้อยคน
มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้าน และผู้ต้องหาก็มีพฤติกรรมในการหลบหนีด้วย นอกจากนี้ตำรวจจะขยายผลดำเนินคดีเพิ่มเติมไปยังผู้ร่วมขบวน
การ ก็คือกลุ่มเซลล์ ที่ไปขายที่ดินทิพย์ให้กับชาวบ้าน ในฐานะ ที่ร่วมกันก่อเหตุ
รวมทั้งยังมีกลุ่มเซลล์อีกหลายคน ที่ไปแตกสาขาย่อยจากเจเปิ้ลนะ
คือไม่รู้ว่าจะเห็นเขาทำก็เลยไปทำบ้างหรือเปล่าไปทำเหมือนกันเด๊ะเลยโมเดลเดียวโมเดลเดียวกันเลยนะฮะ
เอาที่ดินมาหลอกขายเขาจัดสรรที่ดินทิพย์ให้ตอนนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหลายกลุ่ม
ที่กำลังทยอยมาแจ้งความแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่
นี่ผมฝากบอกตรงนี้เลยนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิด
ค่ะ ทนายเกิดผลฝากบอกว่าใครที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีลักษณะแบบนี้เนี่ย
ที่เป็นการช่อกงแล้วมีผู้เสียหายเยอะหลายคนหรือว่าจะช่อกงประชาชนก็แล้วแต่
ท่านต้องไปแจ้งความนะอืมเพราะบางคนไม่แจ้งความค่ะพอไม่แจ้งความแล้วถึงเวลาที่
คดีเนี่ยมันไปถึงจุดที่ต้องยึดทรัพย์สินมาได้อายัดทรัพย์สินจากคนก่อเหตุมาได้
ถูกพิพากษาว่าผิดจริง แล้วเอาทรัพย์สินที่อายัดมาได้เอาไปขายแล้วเฉลี่ยทรัพย์สินคืนให้กับผู้เสียหาย
คนไม่แจ้งความไม่ได้นะ แล้วมาแจ้งตอนหลังก็ไม่ได้นะ คือพอคดี ถึงที่สิ้นสุดปุ๊บ ค่ะ
ยึดทรัพย์สินมาได้ ขายทอดตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วจะมาบอกเอาของผมด้วยครับ
ผมขอด้วย ไม่ได้นะฮะต้องรีบไปแจ้งความ ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีผู้เสียหายที่มากันเยอะเนี่ยนะฮะผู้ที่เขาเป็นแกนนำผู้เสียหาย
เพราะเป็นคนรวมกลุ่มนะหาผู้เสียหายแล้วรวมตัวไปแจ้งความเนี่ย
คุณนัทธนินนะฮะบอกว่ามาวันนี้เพราะอยากมาเห็นหน้าเจเปิ้ล
โกรธที่ถูกโกงเงินบางคนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเก็บเงินมาทั้งชีวิต
หวังซื้อที่ดินสร้างที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าทำธุรกิจทำร้านค้า
ถูกหลอกเสียเงินไปไม่ได้ที่ดิน นอกจากคนไทยแล้วยังมีกลุ่มชาติพันธุ์
อีกหลายร้อยคนที่เขาก็ตกเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่าโมเดลของเจเปิ้ลก็คือมีที่ดินจัดสรรขายให้
ไม่ต้องไปกู้แบงค์ผ่อนตรงกับบริษัทเจเปิ้ล
จ่ายเงินตรงเข้าบัญชีเจเปิ้ลใครก็ซื้อได้
ไม่มีบัตรประชาชนเป็นชาติภัณฑ์ก็ซื้อได้
หลายคนเนี่ยเขาเขาก็ไม่กล้ามาแจ้งความก็มี
บางคนเขาไม่ได้สัญชาติไทยเขามีลูกเกิดในเมืองไทยได้สัญชาติไทย
แต่มาซื้อไปก่อนเนี่ยแล้วเขาก็มาถูกหลอกไม่ได้ที่ดินศูนย์เงินไป
ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกังวลที่สุดก็คือว่า กลัวจะไม่ได้เงินคืน อ๋อยังเลยครับยังเลยครับมีผู้เสียหายอยากคนอยากเจอเพราะว่าเกิดความเจ็บแค้นอะเพราะว่าบางคนเสียเงินไปเยอะคือหมดหมดหมดทั้งตัวครับ ทั้งชีวิต
เก็บหมดเกลี้ยงเลย แถมบางคนต้องเป็นหนี้เพราะว่า ช่วงโควิดเนี่ยทุกคนก็ลำบากต้องกู้เงินหรือเอารถไปเข้าไฟแนนซ์มาผ่อนที่ดินนะครับ แล้วที่ดินไม่มีตัวตนจริงอย่างเงี้ยบางคนก็หมดกำลังใจก็ให้เป็นเป็นไปเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ก็คือหนึ่งให้ท่านผบช่วยเรื่องประสานกับปปง.
แล้วก็ตามเส้นทางการเงินคืนและยึดกลับคืนมา
แล้วก็คดีสิ้นสุดก็เดี๋ยวเรามาว่ากันครับ

มูลค่าความเสียหายมัน ร้อยกว่าล้านนะเกือบสองร้อยล้านอะ แต่อายัดบัญชีของเจเปิ้ลกับสามีเนี่ยมีเงินในบัญชีเหลืออยู่แค่หกเจ็ดหมื่น ไม่รู้จะตามคืนได้ขนาดไหน ตัว ค่ะ อืม
ผู้เสียหายวันนี้ก็เลยนำกระเช้ามามอบขอบคุณกับทางตำรวจนะฮะ
ผ่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

ทีนี้ในมุมของทางฝั่งผู้ต้องหานะครับ

ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับตำรวจบอก
มีที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของเจเปิ้ลกับสามีมาชี้แจงนะฮะ
คุณปัญญาแจ้งพรมนะครับ
คุณปัญญาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเข้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารที่ดินนะ
ส่วนเรื่องอื่นที่เจเปิ้ลกับสามีจะสู้คดีอันนั้นก็ว่าในส่วนอื่นไป

คุณปัญญาบอกว่าตัวเขาเนี่ย
มีที่ดินหลายส่วนที่เจเปิ้ลซื้อเอาไว้แล้วมีสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้น จริง ในส่วนสิทธิ์ของ
แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าพอเจเปิ้ลซื้อมาแล้วบางแปลงเนี่ย
เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเสียชีวิต

ทนายต้องไปยื่นเรื่องอายัดที่ดินกับศาลก่อน
แล้วให้ผู้เสียหายไปดำเนินการยื่นหลักฐานการซื้อขาย
เพื่อจะได้มีสิทธิ์และเป็นเจ้าของที่ดิน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม

นี่เขาก็มาออกมาในมุมของที่ดินอีกส่วนหนึ่งนะฮะ

พนักงานสอบสวนจากโรงพักหลายพื้นที่ในเชียงใหม่
วันนี้ก็ต้องมาที่ส่วนกลางนะฮะ

เพราะว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งความในหลายโรงพักเยอะเหลือเกิน

ตำรวจก็จะนำตัวเจเปิ้ลกับสามีเนี่ย
ฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป